อะแต่เรื่องนี้สิก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เกิดอาการตกอกตกใจเมื่อได้ยินเสียงตึ้งตั้งแบบนี้ค่ะ

ไม่รู้เสียงอะไรเสียงดังตึ้งตัง
นี่ไงประตู ปังปังปัง ปังปัง ประตูเหรอ

น้ำอะมันหนักขนาดนี้มันจะไอ้นี่ได้ยังไง
ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย

แบบนี้มันผีหลอกกลางวันแสกๆแล้ว แล้วมันเสียงปึ้งปังปึ้งปังอะ นั่น

คุณผู้ชมเนี่ยที่เขาที่เขาดูอยู่เนี่ยนะคะหลายคนก็ตกอกตกใจ
คุณครูใจกล้าค่ะรวมกลุ่มกันไป
ไปดูซิที่เกิดเหตุต้นต่อของเสียงคืออะไร
พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเจอเลยเนี่ยประตูตู้มันทำไมมันเปิดมันขยับได้เอง
ไม่มีคนแถมไม่มีลมพัดด้วย
มันเปิดปิดเปิดปิดตึ้งตั้งได้ยังไง
นั่นดิ คราวนี้คุณครูแอบส่องดูเอาล่ะ
มันต้องจัดการ มันต้องจัดการให้อยู่หมัด
อย่าให้มันมีการเปิดตึ้งตั้งได้อีก ครูใช้วิธีไหน ครับ นะ
เออ เนี่ยค่ะวิธีการของคุณครู ทำไงดีอะ
เอาเทปเอาสก๊อตเทปเอากระดาษกาวเออ
เอามาแปะเอามาปิด แล้วชาวเน็ตเนี่ยเขาบอก โอ้โห ยังไง
ยังไม่หายสงสัยมันไม่มีพัดลมแล้วมันเปิดได้ยังไง
สงสัยไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สงสัย
รู้แล้ว นี่ไงคุณไปปิดประตู ว่า
ซึ่งเป็นประตูวิญญาณกักขังผีเอาไว้ท้องฟ้าวิปริตแปรปวนทันใดเลย
ใช่กักขังผีอะไรล่ะคุณดูลมข้างนอกพัดขนาดนี้
คุณ จะให้ประตูนิ่งก็แปลกแล้ว เอาเหรอ
คุณคิดที่ไปไกลแบบล้ำเกินมากเลยอะ
ก็นี่ไงก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าฝนตกฟ้าร้องลมพัดแรงแบบนี้
จะไปให้ประตูมันตึ้งตั้งหรือยังไงคือวิธีการแก้นะคะ
ไม่ได้ปิดประตูตรงนั้นปิดหน้าต่างค่ะครู
คือจะบอกว่ายังไงคือลมมันแรงมากมันสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ทุกช่อง
ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่แล้วตรงประตูตู้เมื่อกี้เหมือนมันเป็นที่ปิด
สำหรับพวกกั้นท่ออะไรต่างมันก็เล็ดลอดเข้ามาไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วนะแล้วไม่ต้องคิดไปไกลด้วย
ไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรเป็นเรื่องธรรมชาติ เออ โอ้
แต่คุณครูก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าดี เอาสก๊อตเทปแปะตอนนี้สก๊อตเทป
นี่เปิดเปลืองไปด้วยแล้วนะคะ เออถ้าลมแรงก็เอาไม่อยู่
จริงตอนเช้าผมเป็นคนเด็กเรียนดีไง คุณมาแต่เช้า
ผมไปเรียนเช้าทุกวันเลยเวลาไม่พอเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวไว้วันหลังมาเล่าให้ฟังหนอนมันหลอนมาก แล้วก็หลับ ได้ได้